ชมมาดูเรื่องราวดีนะคะของตำรวจไทยบ้างนะคะ
เป็นตำรวจจิตอาสาใช้เวลาว่างจากการทำงานนี่แหละค่ะ

เพื่อที่จะนำเงินนั้นไปซื้อหมวกกันน็อกมาให้กับน้องๆนักเรียนค่ะ
เนี่ยตำรวจคือเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริง

ใจบุญอะ แต่เธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลย
เธอเป็นคนแปลกหน้าที่เรารู้จักกันดีเนี่ยนะคะ

อยู่ที่โรงเรียนวัดบ้านโป่งสามัคคีคุณอุปถัมภ์

มีตำรวจใจดีนายนี้ก็คือพันธบทโทวีระนุษศิลป
สารวัตรปกครองป้องกันสถานีตำรวจภูทรลูกแก่
อำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมกับทีมงานค่ะ
นำหมวกมาแจกน้องนักเรียนโรงเรียนอนุบาล

แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงด้วยนะคะ
ที่ติดกับสภ.ลูกแก่
พันตำรวจโทบีระบอกว่าโครงการแจกหมวกให้น้องๆเนี่ย

ใช้เวลาว่างหลังเลิกงานหรือวันหยุดราชการ

เพื่อนำเงินไปซื้อหมวกกันน็อก

ผู้ปกครองที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ส่งบุตรหลานไปตาม
ไปส่งลูกเรียนตามที่ต่าง
แล้วก็แจกมาแล้วกว่า ห้าพัน ใบค่ะ
แล้วยังบอกด้วยนะคะว่าการทำแบบนี้
เพื่อให้ผู้ปกครองและนักเรียนสวมใส่หมวกกันน็อก
ช่วยป้องกันอุบัติเหตุลดการสูญเสียชีวิตได้
แล้วก็ยังเป็นการรณรงค์ให้ประชาชนใช้รถใช้ถนนให้ถูกต้องตามกฎจราจร
เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเองนั่นแหละ

หมวกที่แจกแต่ละใบเนี่ยก็จะมีลายตัวการ์ตงการ์ตูนสีสดๆทั้งนั้นเลย

คือจริงต้องบอกว่านี่น่าจะเป็นวิธีการป้องกันที่มีประสิทธิภาพ
มากกว่าการแค่แบบไปดักรอจับด้วยนะ